ยี่สิบหก

กรประเสริฐช่างเขียนจอมโจรชื่อดัง
เป็นที่รู้จักในชื่อตีใหญ่
ถูกยิงเสียชีวิตบนรถกระบะริมถนน
หลังกลับจากวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร
ผู้บัญชาการตำรวจสันติบันในขณะนั้น
แกะรอยติดตามมาจนพบรถของตีใหญ่จอดอยู่
โดยไม่รู้ว่าตีใหญ่ตายอยู่ในรถก่อนหน้านี้แล้ว

หลังเพราะถูกตำรวจจ้างสองแสนบาทพร้อมสัญญาจะช่วยให้หลุดคดี
จึงยอมก่อเหตุฆ่าลูกพี่ โดยวันเกิดเหตุอาสานั่งรถไปกับตีใหญ่
เพื่อไปขอเครื่องรางจากพระครูสมุทรธรรมนุสรหรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลง
เพราะของเดิมถูกเพื่อนขโมยไปทั้งพระและตะกรุดแต่ไม่ได้พบหลวงพ่อ
จึงเดินทางกลับระหว่างทางถูกลูกน้องหักหลังยิงตาย
ตีใหญ่เป็นโจรปล้นฆ่ามีชื่อเสียงด่งดังในช่วงปี สองพัน
โดยจะออกปล้นในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง
รวมไปถึงบางส่วนของกรุงเทพ
กระทรวงการคลังตั้งสินบนนำจับตี๋ใหญ่ในสมัยนั้น
ไม่ว่าจับเป็นจับตายห้าหมื่นบาทเงินหลวงนะมีหมายจับเยอะ
เมื่อปี สองพันห้ามร้อยสิบแปด ตีใหญ่ถูกคุมตัวไปขึ้นศาลที่จังหวัดเชียงใหม่
ขากลับเดินทางเข้ากรุงเทพโดยรถไฟ
ระหว่างทางเขาหนีตำรวจโดยกระโดดลงจากรถไฟ
แล้วเอากุญแจมือออกโดยการซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานทางรถไฟ
และให้รถไฟทับจนขาด
พันธนาการตีใหญ่ด้วยกุญแจมือกับตรวน
นะตำรวจสองนายคุมมามี มีปืนสงครามด้วย
ถึงรถไฟวิ่งมาถึงอำเภอบางบุญนาคพิจิตร
เขากระโดดรถไฟ วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคย ไม่เคยจับเขาได้
และเขาก็ประกาศบอกเขาไม่เข้าคุกแล้ว
ไม่เพียงเท่านั้นที่ผ่านมาตีใหญ่มักจะอยู่ไม่เป็นที่
ต้องคอยหลบหนีตำรวจเวลานอนจะจุดทูบหนีบเอาไว้ที่นิ้วเท้า
เมื่อทูบหมดดอกก็จะย้ายไปที่อื่น
มีคาถาอาคมกำบังกายหายตัวได้จึงทำให้เล็ดรอดการจับกลุ่ม
กลับกลุ่ม
เอกลักษณ์ของตีใหญ่เขามักใส่เสื้อเชิดลายสก๊อต
กางเกงยีนลีวายสวมแว่นกันแดดเรแบน

ตีใหญ่ใช้อาวุธปืนคอลสิบเอ็ดมมประจำกาย
เวลาปล้นมักจะฆ่าเจ้าทรัพย์ด้วยความโหดเยี่ยม
และการที่เขาเกิดในพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี

เขาจึงชำนาญการหลบหนีตำรวจด้วยวิธีการดำน้ำ
หายใจด้วยการอมก้านมะละกอเพราะเคยเล่นสมัยตอนเป็นเด็ก
ตีใหญ่เป็นลูกชายคนโตมีน้องหกคน
ถูกพ่อตัดขาดทันทีเมื่อรู้ว่าลูกชายเดินทางสายโจร
หากวันนี้ตีใหญ่ยังมีชีวิตอยู่เขาจะมีอายุหกสิบเก้าปี
เหตุการณ์ในวันนั้นจึงเป็นการปิดฉากมหาโจร